นะคะ ให้ติดต่อ เรื่อง

พอดีว่าจดหมายมันเพิ่งได้
ค่ะ อืมแล้วอยู่ที่ไหนอะเพิ่งได้รับหนังสือ อยู่ที่บ้าน

ไม่ได้เอาเข้ามา ไม่ไม่หมายถึงที่ไหนฮะอยู่กรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัด
กรุงเทพค่ะ อ๋อ หนูสืบ
เพิ่งได้รับ ใช่แล้วค่ะ

คนหรือยังอะคะ ถามว่า
เกินไหมตรงนี้ น่าจะเกินแล้วนะครับ Ulang.
คะ แล้วเรายังมีโออืม

ได้จุดแล้วถามว่าเล่นเยอะไหมปกติอะครับ

คือให้ตรงๆอย่างที่บอก
ในจดหมายเลยเหรอคะ ไม่ใช่ อืม อืม
คุณพงศักดิ์ไหมอะคะ ใช่ครับใช่ตรงจุดเนี้ยนะผมเองเนี่ยผมผมก็ต้อง
ทำเรื่องให้กับทางผู้ใหญ่เขาด้วยนะครับนะไม่ใช่ว่า ตรงจุดเนี้ย ผมเองเนี่ย ผมก็จะต้องเสนอ

เป็นทั้งหมดแล้วนะตรงจุดนี้แต่

กันเนาะ อ่า เอายังไงดีเนาะพรุ่งนี้ นะพรุ่งนี้ ค่ะ
คุณโทรหาผมอีกทีหนึ่ง นะ พรุ่งนี้ อื

งอะคะ ก็สักสิบเอ็ดโมง
แค่นี้ นะ ค่ะ น้ำมันยังจะ
ทันอยู่ไหมคะ นี่ อ้าว
คุณซื้อกี่โมงอะ คุณซื้อวันไหนอะ
ก่อนเที่ยงอะค่ะ เลขอ
วันที่สิบหกพรุ่งนี้วันที่สิบห้า ค่ะได้ค่ะ

นะ นะครับตกลง อ่า

ค่ะพี่ อืมนะ เพราะว่า หนึ่งเนี่ย เดี๋ยว

อยู่ไหมอืมแล้วก็พรุ่งนี้

ไง นะ อืม แล้วที่

วดนะครับ อืมแล้ว

งวดอะค่ะ ก็ ผมก็จำไม่ได้
กันว่าให้มากี่งวด อ๋อมันหลายงว
มากๆอะนะคะพี่ โอเคค่ะ

ครับ ขอทราบชื่อจริงครับ บีค่ะ วริศรา
ค่ะ อืมอยู่เขตไหนครับเนี่ย อืม โอเคครับ ลาดพร้าวค่ะ อืม ค่ะ แต่ว่า

คุณก็ไม่ต้องเอาไปนะครับนะแล้วก็ไม่

ครับ นะเพราะว่าพี่คิดว่าจะเอาไปแล้วเนี่ยไม่ถูก
จะไปทำไม ค่ะค่ะ เออ

ผลประโยชน์กันแต่ให้ไปแล้วเนี่ย

เพื่ออะไร อืม ค่ะ

โมงโทรไปใหม่ค่ะ

คะ ใช่ครับผม ค่ะที่คุณ

โมงอะค่ะ คุณอะไรเอ่ย
ริศราค่ะ
วิสลา เอ่อ ผม

วานหรือวันไหน เมื่อวานค่ะ

ใช่ไหม เออ ใช่ค่ะ
อิสลา บีอะค่ะ

คุณคุณได้ได้ได้ได้ได้

เมื่อวานนะคะ อ๋อ อืม

ค่ะค่ะ เอ่อตรงนี้ใน

ผมบอกคุณไปยังว่า

อะไรเลยอะค่ะ เหรอ

ไม่ใช่ต่อต่อมาแค่ สองสามท่านอย่างเงี้ยไม่ใช่
ติดต่อมาเยอะมากจริงๆนะครับ เป็นร้อย

เหรอคะ ทำไม

ผมจะ จะ ส่ง

ทีหนึ่งนะครับ อ๋อ
แล้วสรุปเรา

หืม สรุปหนูไม่ได้
เลขอะค่ะ ต่อได้ครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะติดต่อกลับไปอีกทีหนึ่งนะครับ
เดียวใช่ไหมคะ ที่ใช้ ใช่แล้วปก

แล้วนะ ค่ะ
ผมซื้อเอ่อปกติเนี่ย

อะตัวคุณเองอะที่ คุณเล่นเล่นหวยอยู่ แค่
แค่ตัวเราก็ประมาณสองสามพันแต่ทั้งครอบครัวนี่ก็สามสี่หมื่นนะคะ
เอ่อที่เล่นหวยนี่อ่านี่หวยใต้ดินนะหวยเถื่อนใช่ไหม ค่ะ

โอเคครับก็เดี๋ยวไงผมติดต่อกลับนะครับ ค่ะโอเค

ไม่ทราบว่าได้ เลขหรือยังอะคะจะให้เลขได้หรือยังอะคะพี่พงศักดิ์ อืม
คุณอะไรไงครับขอโทษทีครับ

มานิสลา อืมคุณมานิสลาครับ ผมบอกตรงๆเนาะในส่วนของตัวคุณเนี่ยนะ
คือ ผมกลัวคุณเอาเลขไปแล้วเนี่ย
คุณไม่เอาไปทำผลประโยชน์ให้กับทางผู้ใหญ่เขาอะครับ

พอไปแล้วเนี่ยผมกลัวว่าคุณทำไม่ได้
ตามข้อตกลง คือจะต้องซื้อให้กับทางผู้ใหญ่เขาเนี่ยในจำนวนตรงเนี้ยครับ
แล้วมันมีเงื่อนไขยังไงบ้างอะคะ
คือจะต้องซื้อให้เขาเนี่ยแล้วในงวดแรกเนี่ยคุณจะได้แค่
สองตัวเท่านั้นนะครับ ค่ะแล้วยังไง
สองตัวเนี่ยคุณจะต้องซื้อเขาตัวตรงหนึ่งพันตัวกลับหนึ่งพันนะครับ หนึ่งพันคูณหนึ่งพัน ก็คือ
สมมุติว่าเป็นเป็นแปดห้าก็ซื้อแปดห้าหนึ่งพัน ห้าแปดหนึ่งพัน อืมอืมใช่ พอผลการออกเสร็จสิ้นแล้วเราก็ขอรับในส่วนที่เราได้ให้ซื้อให้ ส่วนตัวคุณเองคุณจะซื้อเท่าไหร่ก็แล้วแต่ทางคุณ คือทางเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการเงินคุณหรอกฮะเขาต้องการเงินเจ้ามือที่เขาจ่ายผ่านคุณมา อืม อ๋อ อ๋อคือ คือวัตถุประสงค์คือเขา
อยากจะล้มเจ้ามือใต้ดินอย่างเงี้ยเหรอคะ ตอนนั้นนะฮะคุณไม่ต้องถามอะไรมากนะครับ
เราคุยกันก็คือคุยกันตรงนั้นนะคุณน่าจะเข้าใจหมดแล้วในหนังสือก็ชี้แจงไว้แล้วนะ ค่ะ
แล้ว ไม่ไม่ทราบว่า สามารถบอกเลขในงวดนี้ได้ไหมคะ เออ ผม อ่าบอกได้เลยฮะทางตอนเนี้ย
เรื่องคุณไม่ผ่านนะครับ อืมทำไมล่ะคะ คือผมเป็นคนนั่นเองฮะ
แต่ว่าผมมองดูแล้วคุณทำไม่ได้อะครับ เพราะคุณไม่ได้ตั้งใจมาทำตัวเลขครับ แล้ว
ทำไม่ได้ในที่นี้คือยังไงอะคะ คือเราไม่แทงให้กับ ผู้ใหญ่อะเหรอคะ อืม
เอาแล้วถ้าเราแท้งให้ผู้ใหญ่เราต้องส่งหลักฐานอะไรให้ดูไหมคะ ไม่ต้องหรอกครับ
แต่ว่าตอนเนี้ย เอ่อ เอาไว้เป็นงวดต่อไปก็แล้วกันเนาะคุณเนาะ
เพราะว่าคุณคงทำอะไรไม่ทันแล้วล่ะ นะจะซื้อก็คงไม่ทันละ
ดูความตั้งใจคุณในงวดต่อไปดีกว่า ยังทันนะคะถ้าจะบอกอะค่ะ
เข้าใจครับแต่ว่า งวดนี้ ผมไม่ได้ส่งเรื่องคุณเข้าไปอะครับ

หรอครับ